เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเกิดขึ้นอีกนะคะ
ที่จังหวัดลำปางเพราะว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
นำกำลังชาวบ้านไปเอาผักตบชาวาออกจากฝ่ายเก็บน้ำ
เพราะว่าถ้าฝ่ายเก็บน้ำมันมีผักตบชาวาเยอะ
เวลาน้ำมันมามันเก็บกักน้ำไม่ได้ค่ะ
และในช่วงที่ไปปฏิบัติหน้าที่โดนน้ำซัดหายไป

และทีมกู้ภัยสมาคมกู้ภัยลำปางจุดแม่ตุ๋ย

ไปค้นหาชาวบ้านที่จมน้ำสูญหายสองคนที่ฝ่ายน้ำล้น

เพราะว่ามีคนศูนย์หายสองคนด้วยกัน
คนแรกนายอนันต์แก้วมณีวันอายุห้าสิบหกปี
และนายประจวบเทพปินตาอายุห้าสิบปี
นายประจวบคนนี้ที่หายไปเนี่ยนะคะ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดค่ะ
ขณะที่นางสมจิตทรายสมุทรพี่พี่สาวของนายอนันต์หนึ่ง
ในคนที่ศูนย์หายตอนนี้นะคะบอกว่า
ชาวบ้านนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีจุดทูปบอกกล่าวพระแม่ธรณีขอให้พบร่าง
พร้อมบอกว่าหมดหวังว่าน้องชายจะรอดชีวิตได้แต่ภาวนาขอให้พบร่าง
นายนรงศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะ
ลงพื้นที่ติดตามข่าวเนี่ยค่ะท่านลงพื้นที่ไปเลยนะ
ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ยอมรับว่า
กระแสน้ำมันไหลเชี่ยวเป็นอุปสรรคในการทำงานอย่างมาก
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะเวลาเกือบห้าทุ่ม
คือเจ้าหน้าที่ทำงานตั้งแต่เช้านะคะ ห้าทุ่มค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องยุติการค้นหาชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เอง
เพราะว่ามันมืดแล้วแบบนี้นะคะและน้ำมันก็ยังไหลเชี่ยวอยู่
ออกค้นหาอีกครั้งเช้าวันนี้ขณะเดียวกันบรรยากาศที่บ้านของนายประจวบเทพปินตา
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ศูนย์หายค่ะชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านที่ทราบข่าว
เดินทางมาที่บ้านเลยนะคะมาให้กำลังใจครอบครัว
ชื่นชมในความเสียสละของนายประจวบที่ทำงานให้ชุมชนอย่างเต็มกำลัง
เหตุการณ์ครั้งนี้ที่บอกว่านายประจวบทุ่มเทอย่างเต็มกำลัง
เพราะนายประจวบนำกลุ่มชาวบ้านไปช่วยกันเอากอผักตบชวาออกจากที่ทางกั้นระบายน้ำหน้าฝาย
และตอนที่ไปทำเนี่ยนะคะกระแสน้ำมันไหลเชี่ยวเลย
ไม่ได้กลัวเลยลงไปเลยนะคะโดยขณะที่ขึ้นขยมกอผักตบชวา
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกนะปรากฏว่านายประจวบและนายอนันต์
นายอนันต์เป็นชาวบ้านนะเสียหลักค่ะพลัดตกน้ำ
และหลังจากนั้นค่ะน้ำมันไหลเชี่ยวไงคะพัดร่างหายไปเลย
จนถึงวันนี้สองวันนะคะถ้านับวันนี้นะคะสองวันนะคะค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะส่งกำลังใจให้ทั้งครอบครัว
และส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ให้หาให้เจอ ค่ะ ค่ะ